ค่าไฟที่ราคาพุ่งสูงขึ้น

ถ้าร้อนก็เปิดแอร์เปิดทีวีเปิดอะไรมากมายเต็มไปหมดเครื่องใช้ไฟฟ้าก็เยอะ

ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
คุณผู้ชมดูนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
คือเริ่มแรกเลยเนี่ยค่ะก็คือการลดการใช้แอร์

ลองหันมาเปิดแอร์แค่ช่วงแบบ๑๒ชั่วโมงในช่วงที่ต้องการก็พอ
เปิดแค่เฉพาะช่วงหนึ่งแล้วก็พอปิดแล้วใช้พัดลมช่วย

แต่มันมันเย็นดีอะน้องใบตอง
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเย็นดีอย่างนี้เราก็ต้องดูว่าอุณหภูมิของแอร์เนี่ยเราปรับอยู่ที่ยี่สิบห้าองศาหรือเปล่าถ้ายี่สิบห้าองศาแบบนี้ก็จะช่วยลดค่าไฟได้แล้ว
แต่ไม่แนะนำให้เปิดยาวอยู่แล้วซึ่งหลายคนรู้ดีอยู่แล้วข้อนี้นะคะ
อีกหนึ่งข้อก็คือควรหมั่นจะถอดปลั๊กไฟทุกครั้งหลังใช้งานเสร็จ
ถูกไหมคะถ้าเกิดว่าใช้งานเสร็จอุ่นของเสร็จถอดเลยค่ะ
ตู้เย็นเดี๋ยวมีวิธีการบอกนะคะก็คือถอดปลั๊กไฟทุกครั้งหลังใช้งานเสร็จเพราะมันจะช่วยลดการไหลของกระแสไฟฟ้า

ไปถึงเรื่องของการซักผ้ารีดผ้าด้วยถ้าคุณใช้เครื่องซักผ้า
เตารีดนะ ซักทีเดียวเยอะเยอะนะคะใครที่ชอบแบบว่า
แยกรีดวันนี้รีดอย่างหนึ่งพรุ่งนี้รีดอย่างหนึ่งเอาเป็นว่ารวม
แล้วรีดทีเดียวมันก็จะช่วยประหยัดไฟได้เยอะเลย
แล้วก็นอกจากนั้นเรื่องของตู้เย็นที่คุณชนะคุณไม่ต้องถอดปลั๊กตู้เย็น
แต่คุณต้องหมั่นจัดระเบียบตู้เย็นจัดของในตู้เย็น
ให้มันเป็นระเบียบให้มันโล่งไม่ใช่ว่ามีอะไรยัดเข้าไป
แบบนี้มันจะทำให้ตู้เย็นกินไฟเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าอยู่บ้านก็มีอาหารเยอะเนาะ
ไม่จำเป็นเอาทิ้งไปนะคะแล้วก็ลดการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ให้น้อยลง

ถ้าเราอยู่บ้านบ่อยไม่ต้องดูดก็ได้

ได้ออกกำลังกายด้วยได้ทำกิจกรรมอะไรด้วย
กวาดบ้านแทนรับรองว่ามันจะเซฟค่าไฟได้เยอะขึ้นครับ

แล้วก็เลี่ยงอะไรที่มันไม่จำเป็น
แปลงไฟฟ้าเอ่ยอะไรอย่างนี้ก็อาจจะแบบเปลี่ยนเป็นใช้แปลงธรรมดาก็ได้ใช่ไหม
สลับสลับกันก็ได้เหมือนกันนะคะหรือปิดไฟดวงที่ไม่ได้ใช้งาน
ตรงไหนที่เราไม่ได้อยู่สมมุติเราทำงานอยู่ข้างบนข้างล่างก็คือปิดนะ
ไม่ต้องถอดไม่ต้องเสียปั๊กอะไรทิ้งไว้นะคะ
หรือบางคนเขาบอกว่าจะติดตั้งพวกเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหว
เพื่อเป็นการแบบใช้เปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบอัตโนมัติเดี๋ยวนี้
มันก็มีเหมือนกันหลากหลายไอเดียหลากหลายวิธีที่เป็นแบบเทคโนโลยี
เป็นแบบว่าโรบอตออกคำสั่งให้มันทำให้มันปิดไฟอะไรอย่างนี้
หรือตั้งเวลาให้ปิดไฟเองแอร์อย่างนี้ค่ะสามารถตั้งได้

หรือเครื่องฟอกอากาศหลายบ้านเดี๋ยวนี้มีก็ตั้งเวลาได้
หลักจริงเลยนะพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราไม่ได้ใช้แล้วชอบเสียบปลั๊กทิ้งไว้อันนี้กินไฟจริงๆ ถูกต้องอย่างทีวีอย่างนี้คุณรู้ไหมถ้าคุณเสียบปลั๊กทิ้งไว้
มาฝากกันละกันเพราะว่าหลายคนบอกค่าไฟมันเพิ่มจริงอยู่บ้านอากาศร้อนอะไรอย่างเงี้ยเห็นใจจริงๆเนาะคุณผู้ชมก็ร่วมด้วยช่วยกัน
คนละนิดคนละหน่อยมันก็อาจจะช่วยลดค่าไฟได้บ้างค่ะ เยี่ยมไปเลยเคล็ดลับดีๆแบบนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ